ก็คือที่มีมือปืนไปยิงอบตสาวบึงชำอ้อเสียชีวิตนะครับ
ล่าสุดเนี่ยก็สามารถจับกลุ่มมือปืนได้แล้ว

มือปืนบอกว่าที่ทำไปเพราะว่าอยากได้เงินแสน
ไปชมบรรยากาศการทำแผนกันหน่อยครับ
ก็เป็นบรรยากาศของการนำตัวนายธนชัยแย้มเจริญหรือว่าใหญ่ครับ
อายุห้าสิบสามปีซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสาร
จังหวัดธัญบุรีคดีฆ่านางสาววีรยาภางามวิไล
เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายนโยบายและแผนอบตบึงชำอ้อ
อำเภอหนองเสือจังหวัดปฐุมธานีนะครับเหตุเกิดเมื่อห้าวันก่อน
สุดท้ายครับก็ถูกตำรวจควบคุมตัวนะครับ
หลังจากจับกลุ่มได้ก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
บริเวณจุดเกิดเหตุบนถนนวังน้อยธัญบุรีนะครับ
ตำบลครองเจ็ดอำเภอครองหลวงผู้ต้องหาเนี่ย
รับสารภาพเลยว่านายทวีวงทองยืนหรือว่าที่เรารู้จักดี
คือนายกหมึกนะครับซึ่งเป็นอดีตนายกอบตพานทอง
ชนบุรีเป็นผู้จ้างวานให้ไปฆ่าครับ

จากนั้นนะครับนายกหมึกก็ขับรถกระบะไปรับ

เมื่อเข้าไปในรถให้ยิงได้เลยครับ

จึงทำทุกอย่างตามที่ตกลงกันไว้กับนายกหมึก
โดยได้จับนะฮะจับปืนแค่สิบห้านาที
ก่อนจะลั่นไกลไปสี่นัดพร้อมยอมรับว่าทำไปเพียงเพราะว่าอยากได้เงินแสนเท่านั้นครับ
ตรงคอครับ ตรงคอ ครับตรงนั้นตรงคอต้นคอครับต้นคอ แล้วก็ยิงข้างหลังตรงเอวเนี่ย สองนัดครับแล้วก็อีกสองนัดก็เอียงมาแล้วก็กลัวเขาไม่ตายเลยยิงอีกสองนัด กี่นัด ไม่ตาย ตอนจ้างเขาไปบอกเราว่ายังไงบ้างอะคะเขาจะให้
เขาบอกไหมว่าให้ไปยิงใครอะไรยังไงรายละเอียดเขาได้บอกเราไหม
ผมไม่บอกเขาบอกว่า เอาโกงเงินเขาไปเยอะ
ตอนให้การก็ยังมีหัวเราะบ้างนะแล้วก็บอกว่าอยากได้เงินแสนจะดาวแท็กซี่ไปทำงานนะครับ
ผู้ต้องหาก็บอกว่าหลังก่อเหตุได้แยกย้ายกันไปหลบหนี
โดยตัวเองเนี่ยขึ้นรถเมย์ไปลงที่หมอชิดแล้วก็เดินทางมุ่งหน้าไปที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก

หลังจากนั้นพยายามโทรศัพท์ติดต่อนายกหมึกเพื่อทวงเงินค่าจ้างที่ยังคงค้างอีก เจ็ดหมื่น บาท
แต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้จนสุดท้ายถูกตำรวจตามจับกลุ่มได้ในที่สุดนะครับ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เปิดเผยว่านายใหญ่เป็นผู้ต้องหาคนสุดท้ายในคดีนี้
จากการตรวจสอบประวัติอาทยากรพบหมายจับคดีค้างเก่า
ก็คือเป็นคดีลักทรัพย์ในจังหวัดชนบุรี
หลังทำแผนประกอบคำรับสารภาพตำรวจก็นำตัวไปฝากขังเอาไว้
ที่สถานีตำรวจภูทรครองห้าพร้อมคัดค้านการประกันตัวด้วยครับ